เมื่อวานก็คือได้นายกคนใหม่แล้ว
ทุกคนก็ไปไล่ดูว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เคยให้ไว้ หนึ่งหมื่นบาทดิจิตอลวันนี้คุณอย่าเพิ่ง

พอรู้ปุ๊บว่าใครได้เป็นนายกคนที่สามสิบ แต่เมื่อกี้แม่บอกว่าอะไรนะก่อนสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์
สงการหกเจ็ด ไม่เอาง่ายๆนายกเพิ่งรับตำแหน่งเมื่อวานนี้คุณคิดว่าเขาจะเร
นโยบายได้เลยเหรอฮะกว่าจะเริ่มนโยบายนี่ครึ่งปี เอาจริงๆเดือนนี้เดือนอะไรแล้ว เดือนสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุม ใช่
นะคะประมาณสักแบบมกรา อาจจะเงินเข้า มกรา
ช่วงมกราแต่จะใช้ได้เนี่ยคืออะไรก็แล้ว
แต่แต่ทีนี้หลายคนก็จะอยากรู้แหละว่าใครบ้าง
ที่จะได้ หนึ่งหมื่นบาทนี้ และ ใช้ทำอะไรได้บ้างอะ เอา ง่าย ๆวันนี้ใช้ทำ
อะไรได้บ้างพี่รู้อย่างเดียวว่าเล่นการพนันไม่ได้ ถูกต้อง อ่าถูกห้ามซื้อของออนไลน์
อะไรที่เป็นอบายมุกห้ามซื้อแต่ทีนี้หลายคนก็จะมีคำถามต่อไปว่าแล้ว
ถ้าสมมุติบ้านฉันน่ะอยู่ในเขตที่มันไม่ได้เป็น สี่ กิโลเมตร สมมติสมมติว่า เกิน สี่กิโลไม่ได้
เขาอยู่แบบไกลออกไปสักสิบกิโลแล้วมันไม่มีร้านค้าชุมชนเลย ให้แต่ละ
พื้นที่เนี่ยส่งมาบางคนอยู่บนดอยอย่างนี้ถูกต้องไหมสมมุติดอยอินทนนท์อย่างเงี้ย
อยู่ตรงตีนดอยอย่างเงี้ยแล้วจะใช้ตรงไหนสี่กิโลจะไปใช้กับใครอะ ไม่ต้อง
ไกลแม่บ้านหนูเนี่ยก็ไม่ได้ก็ มันไม่มีร้านค้าอะไรอยู่ใกล้ขนาดนั้นถูก รอบสี่
กิโลเมตรเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ร้านแบบว่าโชว์หัวที่ไปซื้อของแล้วมาขายในหมู่บ้านนะ
ก็คือมีเซเว่นอยู่เซเว่นเดียว อ่าเนี่ย คือจริงๆตาม แต่ความจริงเขาอยากให้โชว์หวย
กฎที่ออกมาเท่าที่เห็นตอนนี้นะคะคือต้องเป็นคนที่อายุสิบหกปีขึ้นไปถูกไหมคะโอเค
เงินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะมีระยะเวลาในการใช้คือหกเดือนหกเดือนในที่นี้เนี่ย
แล้วเวลาใช้เนี่ยคือต้องไปใช้ในร้านค้าชุมชนที่แบบอยู่ในระแวกบ้านคุณเนี่ย
กิโลเมตรมันก็เลยเหมือนอะหลายคนก็จะมีแบบฉันมีข้อจำกัดเรื่องนี้เรื่องอะไรคะ มันจะมีอะไรอีกรู้ไหม มีสมาร์ทโฟนไม่มี
มาร์ทโฟน ใช่วันนี้แม่รถเมย์ก็ถามแล้วถ้าสมมติบางคนเขาเล่นโทรศัพท์ไม่ได้
เอาเงินเข้ายังไงอะไรอย่าง เงี้ยเดี๋ยวก็ต้องต้องมี ความชัดเจน เรื่องนี้แหละ เปิด เขาบอกว่าเงินเข้าอัตโนมัติหนึ่งหมื่นใน
ไทยรัฐสรุปไว้นะคะ เปิดใช้งานดิจิตอลวอลเล็ต อืม
เพื่อได้สิทธิ์ใช้เงิน มีสมาร์ท โฟน ใช้ แอปนำ เงินไปใช้ ตามร้านค้า อืม อืม เนี่ย เห็นไหม
รัศมี สี่ กิโลเมตรจากทะเบียนบ้านแต่ถ้ากรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
เขาบอกว่าไม่มีสมาร์ทโฟนก็ต้องใช้บัตรประชาชนเป็นโค้ดส่วนตัว
เรื่องบัตรประชาชนเพราะมิจฉาชีพโทรเข้ามาหาเรายังรู้ เลขบัตรประชาชนเรา ทุกอันเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยบางทีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็ต้องมีการ แก้ไขข้อ ต่างๆนี่แหละ บัตรประชาชน เนี่ยน่ากลัวอ่า ค่ะ ไม่แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เริ่ม ถูกต้องไหมเ พราะฉะนั้น วันนี้อะไรที่เราเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ส่ง ไว้ส่ง สัญญาณเข้าไว้ก็รอไว้ก่อนเลยไหมเห็น บอกว่าจะมีการใช้ระบบที่เรียกว่าแบบ บล็อกเช
ล็อกเชนคือเรียกว่าเป็นระบบแบบความปลอดภัยแบบสูงสุดคือคุณสามารถจะรู้เลยว่า
โอเคโอนเงินจากใครใครเป็นคนรับอะไรแบบอย่างนี้
กดเป็นเงินสดไม่ได้เขาบอกนะคะซื้อได้เฉพาะอาหารและสิ่งของจำเป็น
ภาษีมาใช่ไหมคะภาษีเข้ารัฐบาล

มาช่วยเหลือประชาชนต่ออะไรประมาณอย่างนั้น
เอาง่ายบ้านเธอปลูก อะไรบ้าง

แม่ถ้าบอกว่าใส่ยาใครซื้อแม่

ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ไหมจะต้องไปเร่งไหม

เช่นวันนี้บ้านหล่อนทำข้าวซอยอร่อย

ห้าคนหล่อนก็ไปซื้ออุปกรณ์ข้าวซอยอุป
ทำเป็นนู่นนี่นั่นทำเป็นวิสาหกิจชุมชน

หล่อนโปรโมททำเป็นแบบวันหนึ่งโอท็อปก็จะกลับมา
ถ้าใช้ถูกถูกต้องไหม
เขาไม่ได้หมายถึงว่าเอาหมื่นนึงโอ้ใช้กันเลยซื้อของเต็มเหนียวไม่ใช่แต่วันนี้

เขาก็บอกว่าหนึ่งส่วนหนึ่งเอามาจากวันหนึ่งจ่ายภาษีเนี่ยภาษีก็กลับคืนมา
ก็เอามาใช้ในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยภาษีมันจะเข้าสู่ระบบหมด
เขาว่านะ มันต้องใช้กว่าห้าแสนกว่าล้าน เขาว่ามาอย่างนั้น

บอกว่าห้าสิบล้านคนก็คูณด้วยหนึ่งหมื่นก็ประมาณห้าแสนห้าแสนล้าน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดเรื่องมิจฉาชีพยังไม่จบ
มันมีแอปออกมาแล้วนะคะพี่เป็นแอปพลิเคชัน
รับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เป็นแอปพลิเคชันออกมา
คือกลายเป็นว่ารัฐบาลยังไม่ออกแอปอะไรมาเรื่องของเงิน

พวกนี้ทำไมเขาเขียนโปรแกรมเร็วเร็วมากเลย

ไม่ ทำงานเร็วกว่ารัฐบาลอีกนะเนี่ย คือของรัฐบาลจริงๆยังไม่
เร็วกว่ารัฐบาลอีก ขอแจ้งประชาชนอย่างเป็นทางการนะฮะ ว่า อืมค่ะ

แล้วกว่าที่แอปนี้จะออกมาน่ะพี่ว่าปีใหม่
แล้วเดี๋ยวสวัสดีปีใหม่กันแล้วแอปมันถึงจะออกมาเป็นรูปธรรม
ณเบื้องต้นยังไม่มีแอปพลิเคชันใดทั้งสิ้น
ซึ่งเป็นนโยบายหลักของพักให้เป็นจริงโดยเร็ว
ดังนั้นการที่ผู้ไม่หวังดีพยายามปล่อยข่าวปลอม
ว่าจะยกเลิกนโยบายจึงไม่เป็นความจริงนะฮะ
พร้อมแจ้งตัวณวันนี้โดยเฉพาะบอกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะ
เมื่อเขาฟังจากเราเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีคนละหมื่นคนละหมื่นคนละหมื่น เออตื่นเต้น
เดี๋ยวมันจะเป็นช่องว่างให้ไปหลอกคน
คุณระวังช่องว่างในการหลอกคน
บอกใครว่ามันยังไม่เสร็จหมื่นนึงมันยังไม่ได้
เดี๋ยวคุณจะได้หมื่นนึงถูกต้องไหมเดี๋ยวจะไปหลอกเขาอย่างนั้น
มันยังไม่มีแล้วหมื่นนึงไม่สามารถออกมาเป็นเงินสดได้นะฮะ
ให้ทราบเป็นระยะนะครับ
เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการโปร่งใส
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมีข้อสงสัยคุณมีเอ๊ะอะไร
พยายามบอกเขาเข้าไปอย่าเอ๊ะใช่
แก้จะได้ไปปิดช่องโหวตเหล่านี้ถูกไหม
แต่เขาก็กังวลอยู่นี้เห็นเขาไปสัมภาษณ์พี่ที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์

เขากลัวว่าหนึ่งหมื่นโอเคที่บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ
คือได้ในช่วงหนึ่งตอนที่เหมือนครั้งที่แล้วที่พอมีเงินเข้ามาในระบบเนี่ย
ก็ฟู่ฟ่าอยู่แป๊บนึงแต่แป๊บนึงพอหมดช่วงแบบอะหกเดือนอาจจะซบเซา
แล้วก็มีปัญหาเงินเฟ้ออะไรต่างอีกอย่างนี้

ใช่ไหมแม่ เขาก็บอกว่าถึงบอกให้เอาไปต่อยอด
หมายถึงว่าให้เป็นหนึ่งเหมือนเมื่อก่อนมัน ให้เอาไปต่อนี่ไงแม่
เขาบอกว่านี้พาสองนโยบายเพื่อไทยเขาบอกหนึ่งคือดิจิทัลหนึ่งหมื่นใช่ไหมแม่
รถไฟฟ้ากทม ยี่สิบ บาทตลอดสาย

ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวัน
วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก
แล้วก็หนึ่งแท็บเล็ตหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นักเรียนหนึ่งแท็บเล็ตหนึ่งครูหนึ่งแท็บเล็ต
แล้วก็ออกโฉนดให้ประชาชน ห้าสิบ ล้านไร่
เขาถามว่าคิดว่านโยบายไหนจะทำได้ก่อนคะ

แต่คนถามดิจิทัลวอเล็ตก่อนเลยเนาะอันนี้

ถ้าสมมุติทะเบียนบ้านเขาอยู่ที่หนึ่ง

ที่อยู่ที่บ้านตัวเองทำยังไงดีในสี่กิโลเมตรอย่าง

เพราะว่าสมมุติโอนไปโอนมาคนที่มันจะยิ่งเป็นปัญหาหรือเปล่า
ซึ่งก็ต้องดูคำตอบว่าทั้งหมดวันนี้ยังไม่มีใครตอบได้
เพราะบล็อกเชนมันยังไม่เขียนเลย ค่ะ
ว่าจะยังไงเนอะ แต่แต่ข้อมูลบางข้อมูลหนูไม่เห็นเขาพูดทางการ

เอ๊ะเมื่อกี้บอกเอ๊ะเมื่อกี้หนูอ่านมามันไม่ค่อยมีข้อมูลนี้
ทำไมข้อมูลที่แม่พูดเมื่อกี้มันไม่ค่อยมี
อ่านตามสคริปต์นี่ไงว่าระวังถูกลมมิจฉาชีพ
คือณวันเอาง่ายเขายังไม่ได้เขียนมาเลย

เดี๋ยวสักพักนึงเขาจะต้องทำความเข้าใจ
กับประชาชนว่าเวลาได้หมื่นนึงมาเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่ไปซื้อของแต่งหน้าทำผม
ถ้าแต่งหน้าทำผมเป็นช่างแต่งหน้าพี่ว่าได้
อันนี้แม่น่าสนใจคุณแม่เขาบอกว่า

หนูก็ควรต้องไปซื้ออุปกรณ์ข้าวซอยซื้อหม้อซื้ออะไร
แต่ปรากฏว่าร้านหม้อแล้วนะอยู่ห่างเกินสี่กิโลเมตร

แต่ถ้าบ้านหนูอยู่ไกลจากชุมชนแล้วหนูทำไงอะแม่
สมมุติหนูต้องการทำปลูกแคคตัสอะกระบองเพชร
ปรากฏว่าอุปกรณ์ต่างไม่ว่าจะเป็น มันต้องออกไปซื้อสิบกิโล
เกินสิบกิโลเขาก็จะไปดูเคสบายเคส
พี่รู้เพราะวันนั้นพี่มีโอกาสสัมภาษณ์คุณเผ่าภูมิ

รู้ นะ เออ เอออ๋อนี่ไงเขาบอก

เราก็อย่าไปชี้นำให้แบบว่าเจ้าสัวรวยสิ

ให้คนทุกคนเพื่อความเท่าเทียม

ที่แบบมีร้านค้าเข้าร่วมเนาะ อืมอะไรอย่างนั้น ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา